หลังจากที่นายวิวิทย์วินอาสาอ้างสานะครับผู้ที่เคยตกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปี สองพัน
มาปรากฏตัวที่ธรรมเนียบรัฐบาลอีกครั้งพร้อมกับขู่ด้วยนะครับว่า
หากรัฐบาลไม่แก้ไขปัญหาให้นะครับก็จะนำเอาสิ่งปฏิกูล
ที่ได้เคยนำมาก่อเหตุไว้ก่อนหน้านี้นะครับมาจัดการกับรัฐบาลชุดนี้
ในวันนี้ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีก็เลยอยากจะนำท่านผู้ชมไปย้อนเหตุการณ์
ทางการเมืองมักจะมีเรื่องของสิ่งปฏิกูลเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอในระยะหลังๆนี้ครับ
เคยตกเป็นข่าวดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในฐานะมือปาอุจจาระ
ใส่บ้านพักนายอภิษฎเวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นมาแล้วหนหนึ่ง
เพราะไม่พอใจที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากตำรวจให้ดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่ากับเพื่อนบ้านที่สูบบุหรี่
เกือบหกปีต่อมานายวิวิทย์วินอ้างสาปรากฏตัวอีกครั้ง
ศูนย์บริการประชาชนสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
มาเที่ยวนี้เขาบอกว่าไม่เคยได้รับความเป็นธรรมจากรัฐบาลชุดไหนเลยต้องมาทวงถามอีกรอบ
ก่อนหน้านี้อาวุธชีวภาพถูกใช้ปลาใส่ผู้นำทางการเมืองมาแล้วหลายครั้ง
โดยเฉพาะช่วงที่สถานการณ์ทางการเมืองเป็นไปด้วยความเข้มข้น
เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระหว่างที่นายอภิสิทธิ์เดินทางไปร่วมงานศพที่จังหวัดศรีสะเกษ
ปรากฏว่ามีชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน สวมหมวกกันน็อกขับรถสวนมา
ก่อนที่ชายที่นั่งซ้อนท้ายได้ปาถุงบรรจุอุจจาระเข้าใส่หน้ารถตู้จนถุงพลาสติกแตกกระจายเต็มกระจกหน้ารถ
ก่อนขับรถหลบหนีอย่างรวดเร็ว โชคดีวันนั้นเจ้าตัวรอดไปได้อย่างหวุดหวิด

มือปลาจากจังหวัดนครพนมอีกหนึ่งคน
ป่ามูลวัวใส่บ้านพักนายอภิษฎอีกครั้ง
โดยให้เหตุผลว่าต้องการมาระบายแทนตำรวจ
ที่ต้องทำงานหนักและเหน็ดเหนื่อยในการอารักขานายอภิษฎ
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีกเช่นกัน
ที่การเมืองบนถนนเป็นไปด้วยความเข้มข้น
กลางดึกของวันที่สองมีนาคม
เกิดเหตุปลาอุจจาระเข้าใส่อาคารหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท

เป็นเพราะไม่พอใจที่ไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อปี สองพันสี่ร้อย
แต่ไม่มีความคืบหน้าใด
หากจะย้อนอดีตไปถึงการใช้เครื่องมือทำลายล้างชนิดนี้

นักการเมืองคนแรกที่ถูกลองของ
และกลายเป็นตำนานคือนายอุทัยพิมพ์ใจชน
เมื่อครั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เพราะระหว่างที่เขานั่งแถลงข่าวอยู่นั้น

ติวเตอร์ชื่อดังหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง

พัชระอิสระเสนาณอายุทยา

ทั้งที่นายพัชระใกล้เกษียณ

นักเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างดาตอปิโด
หรือนางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุล

มนตรีความมั่นคงแห่งชาติย่อย
ใกล้เวทีปราศัยใหญ่ของกลุ่ม พี ที วี
บริเวณท้องสนามหลวงมาแล้วเช่นกัน

กำลังสะท้อนให้เห็นถึงสังคมไทยที่เปลี่ยนแปลงไป

สู่สังคมแห่งการใช้กำลัง
และนำสิ่งปฏิกูลเน่าเสียมาสาดโคลนซึ่งกันและกัน